เรื่องราวต่อไปนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นเจ้าของบ้านเช่าห้องเช่า

ทำลายข้าวของพังเสียหายไปหมด
เปิดแอร์ทิ้งไว้สิบวัน
ไม่ยอมปิดแล้วก็ค้างค่าเช่าเขาสองเดือน
ติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้
ไปให้ไปดูสภาพห้องนี่

ดูสิครับข้าวของพังเสียหายขนาดนี้

เป็นเป็นคนแล้วก็เกิดพระจันทร์เต็มดวง

กุยตะเกยเตียงขาดฉีก

ดูสิดูห้องน้ำสินี่คือสภาพห้องที่มีคนอยู่นะครับ

พังเสียหายมากมายขนาดนี้คุณผู้ชม

เพื่อให้ผู้เช่าที่เช่าอยู่เนี่ยมาคุยกันหน่อยสิ
ไกลเกลี่ยเรื่องค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้นหน่อย
มันพังขนาดนี้เนี่ยค่าเช่าสองเดือนก็ไม่จ่ายนะครับ

ชื่อว่าห้องพักขวัญเมืองศรีอยู่ซอยทุ่งนาดีหก
ถนนเทพาอำเภอเมืองศรีสะเกดครับ
ไปพบกับนายปณทัศน์แสงนาคเป็นผู้ดูแลห้องเช่าบอกว่า
มีผู้เช่าคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเป็นคุณครู

ติดต่อเช่าห้องนี้ราคาเดือนละสามพันห้าร้อยบาท
ทำสัญญาเช่ากันสิบเดือนนะฮะ
ตั้งแต่ แปด มิถุนายน สองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ด
สัญญาหมด แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ก็มีการทำสัญญาเช่าเรียบร้อย

ผู้เช่าคนนี้ขอผัดการจ่ายค่าห้อง
จนกระทั่งเดือนนี้ก็ยังไม่จ่าย
ติดค้างมาสองเดือนซึ่งต้องจ่ายทุกวันที่ห้าของเดือนนะครับ

ต่อมาเจ้าของห้องเห็นว่าห้องนี้มันผิดปกติ

แต่ทำไมแอร์ถึงเปิดเอาไว้อย่างนั้นมานานเป็นสิบวัน นะ ค่ะ

เปิดเข้าไปดูโอ้โหพอเข้าไป

ติดต่อเจ้าของห้องก็ไม่ได้
เข้าไปดูสภาพพังทีวีก็แตกครับ
ตู้เย็นก็เปิดอ้าแบบนี้นะฮะ
โอ้โหสภาพห้องนี่พังที่นอนก็เสียหาย

ที่มันกระจัดกระจายอยู่ที่พื้นนี่ข้าวเหรอคะ?
คือก็เลยพยายามติดต่อไปยังผู้เช่าเพราะว่าให้เบอร์เอาไว้นะก็ติดต่อไม่ได้
ก็เลยเอาคลิปเอาหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
เพื่อที่จะแจ้งดำเนินคดีเพราะมีเอกสารสัญญาเช่า
รวมทั้งข้อมูลของผู้เช่าทราบว่าเป็นถึงข้าราชการครู
ซึ่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองศรีสะเกดก็แนะนำบอกว่า
คดีนี้มันยอมความกันได้ให้ไปติดต่อผู้เช่ามาคุยเองแล้วกัน
ไก่เกลี่ยกันพูดคุยกันเพื่อชำระค่าเสียหายซะก่อน
แต่ถ้าติดต่อไม่ได้ก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมาย
เพราะให้ผู้เช่าเนี่ยคือตอนนี้ผู้ให้เช่าเนี่ย
รู้ที่ทำงานของผู้เช่าอยู่แล้วนี่ไปตามได้ไปตามที่ที่เขาสอนอยู่นะฮะ
ซึ่งจากการประเมินค่าเสียหายคร่าวนี้สักประมาณ สามหมื่น บาทได้นะครับ
รวมทั้งค่าเช่าที่ค้างอยู่อีกสองเดือนก็ประมาณ หกเจ็ดพัน นะครับ
โดยก็จะมีการเดินทางไปที่ทำงานของคุณครูคนนี้
ติดต่อให้เขามารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ
ไปฟังเสียงของผู้ดูแลห้องเช่าหน่อย
หลังจากเปิดห้องไปแล้วเจอห้องเละแบบนี้ฮะ
ก็เลยไปสอบถามข้างห้องตรงข้ามห้องดูว่า
คือก่อนหน้านี้เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ
ก็ได้คำตอบก็ว่าเขามีปัญหาปากเสียงกันทะเลาะกัน ครับ
ในส่วนของความเสียหายในห้องพักมีความเสียหายมากไหมครับ
ก็มากครับก็ ทรัพย์สินส่วนใหญ่ก็คือถูกทำลายครับ
ที่นอนแล้วก็ เป็นทีวี นะครับ
แล้วก็อีกทั้งค่าค่าไฟค่าอะไรที่เขาเปิดแอร์ทิ้งไว้
ก็อยากได้ ให้เขารับผิดชอบในส่วนที่เสียหายไป

ที่พื้นมันเป็นไส้ของที่นอนเนอะที่นอน
เหมือนเขาไปกรีดไปทำเนี่ยมันพัง
แล้วมันไส้มันนุ่นอะไรสักอย่างมันออกมาเต็มพื้นไปหมดเลย
แต่คำถามคือถ้ามีคนอยู่สภาพอย่างนี้เขาจะอยู่ยังไง

เขาอยู่ได้ยังไงกับสภาพแบบเอาจานอยู่ในสภาพ

เออจานก็ไปไว้ในชักโครก
ตู้เย็นก็เปิดอ้าแอร์เปิดทิ้งไว้
แล้วมันคงไม่ได้มีการทำความสะอาดใดเลยอะครับ
นะฮะโอ้น่าเห็นใจเหมือนกันนะฮะ
คุณผู้ชมที่เป็นเจ้าของห้องเช่าเคย
เคยเจอแบบนี้หรือเปล่าปล่อยห้องเช่าไปแล้วเจอแบบ

ส่งไลน์มาบอกกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ